คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้องฉุกเฉิน
โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดบึงกาลกันหน่อยนะคะ

กลุ่มวัยรุ่นนะคะเขาตามไปหาเรื่องคู่อริถึงในห้องฉุกเฉินเลยนะคะ
แล้วทั้งเตะทั้งต่อยต่อหน้าพยาบาลต่อหน้าคุณหมอ
ต่อหน้าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขคุณแล้วเป็นเรื่องอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม
ไปดูวินาทีที่เกิดเหตุกันหน่อยนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมตรงขวามือเนี่ยมีคนเจ็บคอพับอยู่เนี่ย
แล้วเพื่อนสองคนพยุงมา เดี๋ยวดูนะพยายามเข้าไป แล้วเพื่อนเสื้อขาวนี่กำลังมีเรื่องกับอีกกลุ่มหนึ่งอยู่
แต่ฮิ้วปีกเพื่อนคนนี้อยู่นะเนี่ยคอพับไปแล้ว

คนเสื้อน้ำเงินนี่ก็พยายามจะแบบโอ้ยมันมีคนเจ็บอยู่ตรงนี้

สุดท้ายคนเสื้อขาวที่ฮิ้วเพื่อนมา

เลย นี่แหละค่ะถึงบอกว่าจัดจ้านมากในย่านนี้นะคะ
เป็นวินาทีที่วัยรุ่นบุกเข้าไปหาคู่กรณีในห้องฉุกเฉิน
ของโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดบึงกาล
ที่สุดแล้วมีปากเสียงกันก็ตามภาพที่ปรากฏที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะ
ทีนี้เราก็ไปสอบถาม นายสุริวัตรผลขันอายุยี่สิบสองปี
เป็นชายที่โดนทำร้ายจนล้มลงไปกองกับพื้นในคลิปนั่นแหละค่ะ
บอกว่าจริงแล้วเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นสักประมาณตีหนึ่งของวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมา
ขณะที่ตนเองไปดูคอนเสิร์ตที่งานประเพณีแข่งเรือยาว
ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเขามีปัญหาชกต่อยกัน
ตัวเองถูกลูกหลงขณะที่เข้าไปห้ามเพื่อน
เตะที่ชายโครงจนได้รับบาดเจ็บจึงตัดสินใจมาที่โรงพยาบาล
และกำลังกำลังจะขึ้นเตียงให้หมอดูอาการ
มีวัยรุ่นเข้าไปในห้องฉุกเฉินชี้หน้าต่อว่า
แล้วก็เข้าไปทำร้ายร่างกายจนตัวเองล้มลง
จากนั้นคู่กรณีนะไม่พอค่ะตามไปเตะที่หน้าอีกสองครั้ง
คือคุณสุริวัตรบอกว่าจริงแล้วตอนนั้นตัวเองก็ไม่ได้เจ็บหนักมากนะคะ
แต่ที่แกล้งล้มลงไปเพราะว่าไม่อยากไปชกต่อย
จนกระทั่งให้เรื่องมันบานปลายไปมากกว่านี้
เพราะว่าไม่อยากให้ทรัพย์สินของโรงพยาบาล
และเจ้าหน้าที่เองต้องได้รับความเดือดร้อนด้วย

ก็เดินทางไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้ที่โรงพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้หมอรักษาตัวให้ แล้วก็ถ้ารักษาตัวเสร็จก็จะจะกลับบ้านครับ ก็เลยเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นครับเขาอาจจะ คิดว่าผมไปตีเพื่อนเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ไงครับ ก็เลยโดนต่อย ก็เลยป้องกันตัว จากนั้นก็ ล้มลงก็โดนซ้ำเจ็บก็ไม่มากครับ
แต่ว่าไม่อยากต่อสู้ให้มันทำลายทรัพย์สินของข้าราชการ
ที่ หมอกำลังทำการรักษาผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลครับ
แค่อยากให้มาขอโทษขออภัยกันเท่านี้ก็พอแล้วครับ
ทีนี้สำหรับคนที่ลงมือก่อเหตุ
เราไปสอบถามร้อยตำรวจเอกอมรินวงตาแสง
เป็นพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีบอกแบบนี้บอกว่า
ตอนนี้รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วหลักคือสองคน
คนแรกชื่อว่านายศิวกรเทพจำปาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
คนที่สองชื่อว่านายยศพลบุญหล่ออายุสิบเก้าปี
คือนายศพลให้ผู้ปกครองไปพบกับตำรวจแล้วก็ผู้เสียหายแทนนะคะ

ส่วนนายศิวกรพอไปพบหน้านายสุริวัตรคนเจ็บ
ที่แท้คุณค่ะคนกันเองทั้งนั้นเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนหนังสือด้วยกัน
หลังจากนั้นก็เลยพูดคุยกันจนเป็นที่เข้าใจกันต่างฝ่าย

พนักงานสอบสวนก็เลยมีการลงบันทึกประจำวันแล้วก็แยกย้ายกลับบ้านนะคะ
ด้านเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล
บอกว่าหลังเกิดเหตุก็มีการไปตรวจสอบทรัพย์สินของโรงพยาบาล
เบื้องต้นก็ไม่มีอะไรเสียหาย
ไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาก่อเหตุค่ะ